ก็เป็นการรณรงค์เรื่องของความเท่าเทียม
คนก็ค่อนข้างจะชื่นชมก็มี
คนที่ไปเหน็บในคลิปที่เขาไปโพสต์ไว้เนี่ยก็มีนะคะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะของการเดินรณรงค์ที่ฮือฮาเลยนะคะ
คุณผู้ชมก็กลางเมืองแล้วค่ะนี่เป็นการรณรงค์สิทธิความเท่าเทียมทางเพศ
ปลดปล่อยหัวนมอันนี้ไม่ได้พูดคำหยาบ
ก็เป็นการต่อต้านการมองผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ
ใช้นางแบบสาวเดินเปลือยหน้าอกแบบนี้ค่ะ
ตามท้องถนนแบบไม่แคร์สายตาใครเลย
วิดีโอสั้นนี้คนก็ตอบรับเป็นอย่างดีนะ
สำหรับภาพในคลิปนะคะบางคนก็ยิ้มให้
บางคนก็ปรบมือให้ระหว่างที่นางแบบสาวคนนี้
เปลือยอกไปตามท้องถนน
คลิปนี้โหลดอยู่บนเว็บไซต์แล้วก็มีคนเข้าไปดูกว่าห้าแสนครั้งแล้ว
คนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยก็มี
เน็บแนมก็มี ยกตัวอย่างการเหน็บแนมให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เช่นบางคนบอกว่าก็หน้าอกสวยอะ
ฉันฉันก็จะโชว์เดินโชว์แบบนี้แหละก็เหน็บไป
ก็บอกว่าการโชว์การเปลือยในประเทศเสรีก็เห็นเป็นเรื่องปกติ

ก็ทำกันบ่อยในเวทีรันเวย์อะไรก็มี
บ้างก็บอกว่าโอ้ยสหรัฐอเมริกาเนี่ย

มันบ่อยกว่าเรื่องของการเปลือยเรื่องแบบเรื่องทางเพศอีกนะ